ส่วนจ่าแซมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพค่ะ
จัดขึ้นที่วัดบ้านหนองคูจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะ

บรรยากาศงานศพจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
ฮีโร่แห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จัดที่วัดบ้านหนองคูอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มีข้าราชการประชาชนภาคเอกชนบุคคลทั่วไป
เดินทางไปร่วมไว้อาลัยจ่าแซมตลอดทั้งวัน
สภาพจิตใจของคุณแม่ของจ่าแซมรวมถึงภรรยาของจ่าแซม

ซึ่งมีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
และตัวแทนกรมสุขภาพจิตเข้าไปดูแล
นักร้องลูกทุ่งสาวแคนดี้รากแก่น
ก็ไปร่วมเคารพศพจาแซมด้วยนะคะในวันนี้

รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นทุกคนที่มารวมใจกันที่นี่รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทุกคนที่มาคือเพื่อต้องการจะเคารพนะคะจ่าแซมแล้วก็ขอบพระคุณนะคะที่เสียสละ เพื่อไม่ใช่เพื่อน้องๆ สิบสาม คนหมายถึงเพื่อประเทศไทยด้วยค่ะ ครับหลังจาก

ความรู้สึก

รู้สึกว่าเราทำสำเร็จแล้วแล้วแคนดี้

มทีนี้ก็นึกถึงเลยว่าจ่าแซม

ก็นึกถึงแล้วก็บอกจ่าแซมนะคะ
ว่าสิ่งที่อาซันตั้งใจเข้าไปทำและเสียสละ

เด็กทั้งสิบสามคนปลอดภัยแล้ว
แล้ววันนี้คิมมี่ก็มาบอกจ๋าแซมที่นี่รวมถึงนำข้อความนะคะที่เพื่อนๆใน Facebook ใน ไอ จี ของพี่ทุกคน
ส่วนเมนชั่วคราวในงานพระราชทานเพลิงศพจ่าแซม
เหลือแค่ตกแต่งประดับดอกไม้แล้วก็อีกเล็กน้อยค่ะ
บริเวณด้านข้างสาราพิธีธรรม
ซึ่งพระราชพรมจริยคุณ
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดและนายธรรมนูลแจ่มใสในอำเภอจตุรพักษ์พิมาร

ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้เวลา สี่โมงเย็นค่ะ ครับ